มแล้วท่วมอีกคนรักก็ปลีกจะคิดบอยบิน
ธรรมชาติโหดร้ายน้ำมากเกิน ไป ปลาโอ้ โหดูสิเนี่ย
หนักหน่วงจริงทั้งสามท่านได้เห็นภาพตั้งแต่เมื่อวานนี้
ก็เอาตัวรอดกันออกมาจากพื้นที่ซึ่งหลังจากนี้เป็นต้นไปก็น่าเป็นห่วง
เพราะว่าฝนเนี่ยยังมีโอกาสเกิดอยู่นะครับแล้วก็สำหรับเมืองไทยของเราเอง
ปีนี้จากการตรวจสอบเนี่ยพบว่าสถานการณ์เขื่อนในเมืองไทยของเรา
โชคดีที่มีฝนตกมาตั้งแต่ต้นปี
จึงมีการบริหารจัดการน้ำค่อนข้างดี

จึงทำให้เขื่อนแต่ละเขื่อนที่อยู่บริเวณทางตอนบนของไทยเนี่ย
ไม่มีน้ำมากจนอาจจะทำให้เกิดเรื่องของภัยใหญ่แบบนี้เกิดขึ้น
แต่ก็ต้องจับตาต่อไปเพราะว่าตั้งแต่ปีที่แล้วจนถึงปีนี้
น้ำค่อนข้างเยอะนะครับ
ดังนั้นใครที่อยู่ในบริเวณที่ติดกับแหล่งน้ำทางธรรมชาติต่าง
ก็คงต้องเฝ้าติดตามการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศ
แล้วก็ตรวจสอบประกาศเตือนภัยจากทางราชการด้วยนะครับ
เดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับว่าสถานการณ์เป็นยังไงกันบ้าง

ตัวไอเป็นจุดที่มีเขื่อนตั้งอยู่
เดี๋ยวเราจะไปดูตรงจุดนี้กัน
เดี๋ยวจะไปดูสามวันที่ผ่านมาว่าสถานการณ์ฝนเป็นอย่างไร
ทำไมถึงทำให้มีปริมาณฝนตกลงมาจะทำให้เขื่อนแห่งนี้แตก
จะสังเกตว่า สาม วันที่ผ่านมานี่คือกลุ่มฝนจะไปตกแถวบริเวณนี้
แถวลาวลงมาจนถึงบริเวณพื้นที่กัมพูชาตอนบนค่อนข้างเยอะ
แล้วก็ตกสะสมกันเป็นปริมาณมาก
ส่วนเมืองไทยของเราถ้าหากเปรียบเทียบแล้วก็ถือว่าค่อนข้างน้อย
หากเปรียบเทียบกับฝั่งพม่ากับฝั่งลาว
เพราะว่าเมืองไทยของเราโชคดีที่มีภูเขากั้นไว้อยู่
นี่ก็ถือว่าเป็นหนึ่งเรื่องที่ทำให้ตอนนี้เราสามารถที่จะบริหารจัดการน้ำได้
ที่สำคัญแนวฝนส่วนใหญ่เนี่ยนะครับ
ยังอยู่บริเวณทางตอนบนซะส่วนใหญ่คือแนวฝนตกชุก
ก็ อาจจะทำให้สถานการณ์ฝนในพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานเนี่ยนะครับ
ตกหนักหน่อยแต่ว่าตอนกลางดูแล้วยังไม่น่าหนักหน่วงเหมือนในบริเวณทั้งสองฝั่ง
คุณผู้ชมครับนี่คือการคาดการณ์สถานการณ์พายุนะครับ
จะสังเกตว่ามีพายุสองลูกที่มีการเคลื่อนที่ขึ้นฝั่งนะครับ
แถวบริเวณประเทศญี่ปุ่นนะครับ

ในวันสองวันนี้ก็จะเริ่มส่งผลกับเมืองไทยของเราอีกครั้งหนึ่ง
ซึ่งการส่งผลไม่ได้เข้าสู่เมืองไทยของเราโดยตรง
แต่ว่าการที่มีพายุแบบนี้ก็เหนียวนำทำให้เกิดคลื่นลม
ในบริเวณเมืองไทยของเราเนี่ยนะครับค่อนข้างแรงเลยทีเดียว
นี่คือสถานการณ์ฝนวันนี้ส่วนใหญ่เนี่ยนะครับ
อยู่บริเวณทางตอนบนซะส่วนใหญ่ก็คือในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสาน
แล้วก็ในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนบนนะครับ
ส่วนในกรุงเทพตอนนี้ก็ยังไม่มีฝนจะตกลงมาภายในครึ่งชั่วโมงถึง๑ชั่วโมงนี้นะครับ
ส่วนบริเวณพื้นที่ภาคใต้นี่จะสังเกตว่าส่วนใหญ่นั้นจะมีฝนปกคลุมในบริเวณพื้นที่ทางตอนล่างกับบริเวณทางตอนบนนะครับ
แล้วก็มีที่ภูเก็ตอาจจะตกบางจุดบางพื้นที่นะครับ
แม้ว่าฝนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้จะไม่เยอะนะครับ
แต่ว่าอย่างที่บอกไปแล้วครับว่าคลื่นลมหลังจากนี้จะเริ่มมีความรุนแรงมากขึ้น
เพราะว่าเกิดจากการเหนียวนำของพายุสองลูกนะครับที่อยู่ในบริเวณพื้นที่ทะเลมหาสมุทรแปซิฟิกนะครับ
ทางฝั่งตะวันออกของฟิลิปปินส์
นี่คือการคาดการณ์สถานการณ์ฝน สิบสอง ชั่วโมงนี้นะครับ
ส่วนใหญ่ยังอยู่ในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานเนี่ยนะครับ

โดยเฉพาะฝั่งที่ติดกับลาวตรงเขื่อนเนี่ยนะครับ
ถ้าหากจำภาพแรกได้ก็จะพบว่ายังมีฝนตกอยู่อย่างต่อเนื่อง
ถ้าหากคำนวณไป ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ

ยังคงอยู่จุดเดิมแล้วก็จุดที่เป็นที่ตั้งของเขื่อน
ก็มีปริมาณน้ำฝนสะสมค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวในวันนี้นะครับ
ดังนั้นหลักนะครับในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือฝั่งที่ติดกับลาวภาคอีสาน
ตอนบนเป็นจุดที่ต้องระวังเรื่องของสถานการณ์น้ำในระยะนี้นะครับ
จุดไหนที่ไม่มั่นคงแข็งแรงบ้านเรือนที่ตั้งอยู่แถวบริเวณริมแม่น้ำลำคลองอาจจะต้องตรวจสอบกันหน่อยนะครับ
อาหารการกินนี่ก็ต้องดูให้ดีเป็นพิเศษด้วย
เมื่อวานนี้พูดเรื่องขนมปังไปนะครับ
บอกว่าอย่าเอาขนมปังไปวางไว้ในที่ที่แบบว่าไม่ได้ปิดมิชิดกินไปอาจจะท้องเสียได้
เมื่อวานก็มีคนกินไปแต่ไม่รู้ว่ากินอะไรเขาก็ท้องเสียกัน
เมื่อวานผมก็กินไปหน่อยเหมือนกันไม่รู้จะจะเป็นอะไรเขาหรือเปล่า

คุณอริยาทำไมใช้น้ำหอมกลิ่นแปลกครับวันนี้
ไม่ใช่ดิฉันแล้วค่ะ เหรอครับ ว่าไม่ใช่
ของคุณหรือเปล่ามีเสียงด้วยเนี่ยฮะ คุณคุปตนัน
เหมือนว่าเขื่อนผมเนี่ยจะเริ่มแตกแล้วนะครับ
เดี๋ยวขอไปกอบกู้เขื่อนของตัวเองก่อนแล้วกันครับโชคดีครับ
สุขดีครับ
ขอบคุณครับ